ไปต่ออีกหนึ่งคลิปนะครับคราวนี้เป็นคลิปของผู้ชายกลุ่มหนึ่งครับไปรุมทำร้ายรปภของคอนโดมิเนียมแถวๆบางบัวทองเหตุผลเพียงเพราะว่ารปภนั้นให้ผู้ชายกลุ่มนี้แลกบัตรเพื่อเข้าคอนโดครับ
คุณผู้ชมดูคลิปจากกล้องนี่นะฮะนี่ขับเข้ามาแล้วนะครับเป็นคลิป
จากกล้องวงจรปิดก็มีรถกระบะคันนี้ฮะขับเข้ามาในพื้น
ที่ของคอนโดมิเนียมแถวแถวบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีก็มี
รปภสองคนครับอยู่ที่ป้อมต่อมาไม่นานครับ
รถกระบะคันเดิมขับออกมาจอดนี่ฮะ
มีชายชะกันสามคนลงจากรถปรีเข้าไปนี่เลยครับ
ดึงคอเสื้อแล้วเหวี่ยงเลยอะเออตรงเข้าไปนะฮะ
ทำร้ายรอปภครับนะฮะรอปภชุดดำก็ถูกผลักจนล้มกับพื้น
แล้วก็เนี่ยฮะใช้เท้าเตะรบพอคนนี้ก็โอ้โหน่วมนะฮะ
และอีกคนวิ่งจะมาช่วยก็โดน ก็โดนเหมือนกันครับถูกยกพวกรุมกันแบบนี้แหละครับ
นะฮะพอพยายามเข้าไปช่วยก็กลับถูกจับล็อกรุมต่อยรุมกระทืบอีกครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสักประมาณตีสองของวันที่เจ็ดมิถุนายนนะครับ
ต่อมามีผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อว่านายนัทธวุฒิปานสมสวยได้เข้าไปแสดงความคิดเห็นในโพสต์
อ้างว่ารบพอที่ถูกทำร้ายนั้นเป็นพ่อและน้องชาย โดยคุณพ่อถูกทำร้ายเนี่ยอายุ หกสิบ แล้วนะครับ
ที่สะโพกเนี่ยใส่เหล็กอยู่ด้วยล่าสุดก็ไปแจ้งความที่สภ.บางบัวทองเรียบร้อยแล้ว
ขณะที่ผู้ใช้เฟซบุ๊คอีกรายก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นอ้างว่า
เหตุการณ์รุมทำร้ายครั้งนี้เกิดเรื่องมาจากการแลกบัตรเข้าคอนโด
เนื่องจากว่าผู้ชายคนกลุ่มนี้นะมาหาผู้หญิงที่คอนโดนี้
พ่อกับลูกกันนะเหตุการณ์มันเกิดนั้นก็เป็นไปตามคลิปเลยครับนะก็จำหน้าผู้ที่ทำร้ายร่างกายได้เพียงคนเดียว
แล้วก็รายละเอียดเนื่องจากว่าอาจจะมีผลกระทบต่ออาชีพของพวกเขา
แต่ก็ยืนยันนะว่าเข้าไปแจ้งความกับตำรวจเรียบร้อยแล้วก็จะดำเนินคดีอย่างถึงที่สุดด้วยนะครับ
ด้านพนักงานสอบสวนสพบางบัวทองบอกว่าได้รับแจ้งเหตุแล้วว่ามีกลุ่มคนร้ายเป็นชายเจ็ดคนด้วยกันครับ
รุมทำร้ายรอปภทั้งสองคนที่คอนโดนี้จนบาดเจ็บ
เหตุเกิดจากฝ่ายกลุ่มคนร้ายไม่พอใจที่รบพอนั้นให้แลกบัตร
ไม่มีบัตรประชาชนไม่มีใบขับขี่
ก็เลยไม่พอใจก็เลยย้อนกลับมายกพวกทำร้ายร่างกายนะครับ
เมืองต้นก็เหตุการณ์นี้ก็ต้องโดนความผิดฐานทำร้ายร่างกายผู้อื่น
เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่กายนะครับ
ล่าสุดก็ทราบตัวผู้กระทำผิดทั้งหมดแล้ว
ระหว่างการติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ

นั่นสิฮะ อะไรที่ถูกต้องเนี่ยถ้าไม่อยากทำไม่ทำก็ได้เหรอ
ถูกต้องเนี่ยจะเข้าไปคอนโดเขา

ไปทำร้ายเขาอีกคุณก็ไม่มีเออผิดร้ายกระทงเลย จริงแล้วก็เพื่อความปลอดภัยของลูกบ้าน